คุณผู้ชมมาเปิดแฟ้มคดีดังกันหน่อยค่ะ
มาเจ็ดปีนะคะกับคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญ
ที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ

คือเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยตำรวจปิดเกาะเลยนะคะ

ส่วนศพของเดวิดมีรอยลากลงไปในทะเล
สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ ชนสูตรพบเดวิดเสียชีวิตจากการบาดเจ็บที่ศีรษะจากของแข็งไม่มีคมกระแทกอย่างรุนแรง ร่วมกับการจม
ส่วนฮันน่าพบร่องรอยถูกข่มขืนมีอสุจิของบุคคลอื่นสองคนในมือพบเส้นผมสีทองเป็นลักษณะการกัดสีผู้เชี่ยวชาญยืนยัน ดี เอ็น เอ ที่พบเป็นของชาวเอเชีย ตำรวจลง
สวนแกะรอยหาตัวฆาตกร สั่งปิดเกาะห้ามเข้าออกเด็ดขาด ป้องกันผู้ก่อเหตุหลบหนี จากนั้นลุยหาพยานหลักฐาน
บเลือด ถุงยางอนามัย รอยเท้า รองเท้าแตะ และก้นบุหรี่บริเวณขอนไม้ริมหาด วัตถุพยานเหล่านี้ถูกนำไปตรวจ ดี เอ็น เอ กระทั่งพบว่าคราบเลือดที่จอบตรงกับผู้ตายทั้งสอง จึงเชื่อว่าเป็นอาวุธที่ใช้สังหารเหยื่อ ขณะที่ ดี เอ็น เอ ที่ก้นบุหรี่ตรงกับ ดี เอ็น เอ ที่พบในร่างฮันน่า ซึ่งหลักฐานที่พบยืนยันว่าเธอถูกชายสองคนข่มขืน
และเป็นบุคคลเดียวกันที่ทิ้งก้นบุหรี่ไว้
มันเกิดความเชื่อมโยงนะครับ
ระหว่างคนที่สูบบุหรี่อยู่บริเวณนั้นนะครับ
กับหลักฐานที่ระบุอยู่ในร่างกายของผู้เสียชีวิต

ของการที่เราจะสโคปหรือว่ากำหนดจุด
ในการที่จะติดตามผู้ต้องหาจากณจุดจุดนี้นะครับ
อดคล้องกับบ่อแสที่ได้จากพยานว่าช่วงเกิดเหตุ
ตรงจุดที่พบก้นบุหรี่เห็นชายกลุ่มหนึ่ง

ตำรวจจึงตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ใกล้ที่เกิดเหตุ สามร้อยหกสิบ ตัว
กระทั่งพบชายต้องสงสัยชาวเมียนมาสามราย
ตำรวจนำตัวมาสอบสวน
สำคัญที่สุดในเรื่องนี้ก็คือการตรวจ ดี เอ็น เอ
ซึ่งจะเป็นเครื่องตัดสิน
นะครับ เพราะว่า ดี เอ็น เอ เนี่ยมันไม่สามารถแทบจะ
เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มันไม่ซ้ำกันนะครับ
และเป็นวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้

นั่งล้อมวงเล่นกีต้ากับวินและซอที่ขอนไม้
จุดที่ตำรวจพบหลักฐานจริง
แต่เขากลับไปก่อนเพราะนัดกับภรรยาไว้
ขณะวินสารภาพร่วมกับซอก่อเหตุ
ฆาตกรรมนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษจริง
เพราะต้องการล่วงละเมิดฝ่ายหญิง
หลังเห็นผู้ตายทั้งสองพลอดรักกัน
หลังที่สอบสวนแล้วก็นายมองได้ให้การเป็นประโยชน์
และก็นำไปสู่ การจับกลุ่มบุคคลทั้งสอง
ตรงผู้ต้องหาทั้งสองก็ให้การสารภาพ

สารดีกาพิพากษายืนตามสารชั้นต้นและชั้นอุทธรณ์
ให้ประหารชีวิตจำเลยทั้งสอง
เมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน
ทั้งคู่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ